ยิ่งยุ่งก็ยิ่งรวยเหมือนคนนี้ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาโอ้โหงานราชงานหลวงเนี่ย
ไม่ขาดเลยนะคะก่อนหน้านี้เพิ่งไปโรงเรียนหลักสูตรพิเศษที่นิด้า
ล่าสุดค่ะยังไม่พอขอไปเรียนปักสะดึงกรึงไหมกับคุณครูที่เหลือแค่สามคนในประเทศไทย
แต่ผู้กำกับด้านไม่ป้อนให้เองปิดท้ายค่ะแม่บุ๋มยังทวงถามหมอดูที่ทัก
ว่าปีนี้เนี่ยจริงแล้วจะมีแฟนนี่ก็ผ่านมาจะสิ้นปีแล้ว

เพราะว่าติดโควิดหมดสิทธิ์บินมาหาค่ะ
กลึงไหมเพราะว่าคุณครูเนี่ยมีเหลือแค่สามคนใน

แต่ก็จะแค่ปีละเรื่องเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าด้วยงานถ่ายทอดสดเรามันมีอะไรของมันอยู่

ตั้งแต่ต้นปีที่มีหมอดูทักว่าจะต้องมีแฟน
ค่ะ ว่าจะไปทวงถามหมอดูอยู่
เล่นมุกบ้างแบบตอนนี้โสดยังไม่มีผัวบ้างอะไรโอ้ส่งข้อความมาสมัครเพียบ
ตอนแรกนะหมอดูบอกถ้าเป็นต่างชาติจะดีมากหมอดูคะลืมดูว่ามีโควิดหรือเปล่าคะ

ต่างชาติในประเทศไทยก็มีอยู่เยอะนะพี่บุ๋ม
จนไม่มีเวลาที่จะมองใครหรือเปล่าเพราะว่าหูกิจกรรมนางเยอะเหลือเกินนะคุณนะ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นสาวเก่งสาวยุคใหม่แบบนี้ผู้ชายอาจจะไม่กล้าจีบ